นาทีแล้วคุณอยู่กับข่าวเช้าไทยรัฐนะครับ
มาดูเรื่องของสุนัขกันบ้างนะครับ
สุนัขกัดเด็กในพื้นที่จังหวัดปฐุมธานี
แล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่ลูกของคนงานเนี่ย
เจอสุนัขกัดอยู่บ่อยครั้งนะครับ
ดังนั้นคนในพื้นที่ของตำบลบางกระดีนะฮะ
ก็ออกมาบอกว่าหน่วยงานช่วยมาตรวจสอบให้หน่อย
กลัวจะเกิดเหตุแบบนี้ซ้ำอีก
เพราะว่าเด็กถูกกัดซ้ำ

ปรากฏว่าเพิ่งเอาไปฉีดยาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา

ปรากฏว่าพอวันอาทิตย์ถูกหมากัดอีกแล้ว
ชุดสืบสวนตำรวจภูทรปักคลองรังสิตจังหวัดปฐุมธานี
ก็ลงพื้นที่บ้านพักคนงานเพื่อไปเยี่ยมเยี่ยน
แล้วก็สอบถามผู้เสียหายจากเหตุการณ์สุนัขสองตัว
รุมกัดเด็กชายศักดาชัยมงคลหรือว่าน้องมัด
น้องมัดนี่อายุเก้าขวบนะครับแล้วก็ในวันเกิดเหตุ
โอ้โห ถูกสุนัขกัดหลายแห่งนะ
ไม่ว่าจัดที่เอวที่ก้นแล้วก็ขาทั้งสองข้างนะครับ
พอเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบดูเด็กไปหาหมอแล้ว
แต่ก็เห็นร่องรอยการถูกกัดหลายจุดนะครับ
ก็ถูกกัดบริเวณภายในโรงงานเสาเข็ม
ล่าสุดตำรวจเร่งประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ให้ดำเนินการแก้ปัญหาแล้วก็เข้ามาตรวจสอบ
ดูซิว่าสุนัขจรจัดในพื้นที่โรงงานแห่งนี้
และพื้นที่ระแวกใกล้เคียงมีเยอะแค่ไหนเห็นไหมฮะ
อดส่องเข้าไปดูเมื่อกี้มันมุดหลบไปอยู่ใต้เหล็กใต้อาคารแล้วนะครับ
ขณะที่นางสุรัตน์อังกาบอายุ สี่สิบสาม ปีผู้เป็นแม่

คุณหมอได้อนุญาตให้ลูกชายกลับมาพักฟื้นที่บ้านได้แล้วนะครับ
โดยลูกชายมีรอยแผลลึกจากเขี้ยวของสุนัขประมาณแปดแห่ง
ส่วนแผลอื่นเป็นเพียงรอยขีดขวน
แล้วก็บอกด้วยนะครับว่าได้เข้าแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานแล้ว
เล่าถึงวันเกิดเหตุให้ฟัง
คือวันเกิดเหตุเนี่ยลูกชายวัยเก้าขวบหรือว่าน้องมัดเนี่ย
เดินออกไปซื้อขนมกับพี่สาววัยสิบขวบที่ร้านค้านอกโรงงาน
จากนั้นไม่นานนะพี่สาวก็อุ้มน้องชายมาแบบว่าโอ้โหมีบาดแผลเต็มเลยเลือด
คุณแม่บอกว่าลูกชายเพิ่งจะถูกสุนัขในโรงงานนี้กัดเมื่อเดือนที่แล้วเอง

ในช่วงบ่ายของวันที่สี่พฤษภาคมคือวันศุกร์ที่ผ่านมา
ใช่ส่วนพี่สาวที่อุ้มน้องมา

คือตัวพี่สาวเคยโดนกัดที่แก้มมาแล้วเหมือนกัน
ใช่นะครับเคยโดนสุนัขแถวนี้กัดมาแล้วนะฮะ

ก็เลยไม่กล้าช่วยนี่แหละครับ
เป็นสาเหตุที่ทำให้น้องบาดเจ็บ
จากเหตุที่สุนัขรุมกัดหลายต่อหลายครั้งแล้วนะฮะ

รักษาได้มันนิดเดียวอะ เบื้องต้นเนี่ยทางผมเนี่ยได้
ประสานไปทางที่ ปศุสัตว์อำเภอนะครับโดยทำหนังสือ
แล้วก็ไปถึงนายกเทศบาลบางกะดี
นะครับทำหนังสือให้มาจัดเก็บสุนัขจรจัด

ต้นก็ได้ส่งหนังสือไปแล้วนะครับ

นอกจากน้องมัดแล้วก็พี่สาวถูกกัดแล้วนะครับ
ก็มีเด็กชายอีกคนน้องเสื้อเขียวคนนี้
เคยถูกสุนัขจรจัดกัดเหมือนกันเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับ
พร้อมกับโชว์บาดแผลบริเวณหลังแล้วก็ตรงสะโพก
ให้ทีมข่าวได้ดูด้วยโอ้โหเป็นแผลเลยนะครับ
เมื่อวานนี้ก็ยังมีนายอำนวยธรรมลังกาประสุทธิ์อำเภอเมืองปฐุมธานี
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วก็หาข้อมูลเพิ่มนะครับ
ส่วนนายธวัชชัยอึ้งอำพรวิลัยนายกเทศมนตรีตำบลบางกดีอำเภอเมือง
ยืนยันนะครับว่าในวันนี้ เจ็ด พฤษภาคมเนี่ยนะฮะ
จะส่งเจ้าหน้าที่ไปประสานกับโรงงานที่เกิดเหตุ
เพื่อขอเข้าไปดูแลเรื่องของการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิสุนักบ้า
รวมถึงหามาตรการจัดการกับสุนัขจรจัดที่มีอยู่เป็นจำนวนมากในพื้นที่โรงงานแห่งนี้นะครับ